คุณผู้ชมฮะข่าวใหญ่ข่าวดังฮะเอาข่าวไหนก่อน
ระหว่างเจ้าสัวเปรมชัยระหว่างหวยสามสิบล้าน
หรือเอาพอเช้าก่อนดี

ไล่จากน้อยไปหามากแล้วกันนะฮะ
ข่าวพอเฉาถูกเบียดตกกรอบหน้าหนึ่งไปแล้วนะครับ
แต่เราก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้า
พอรับทราบข้อกล่าวหากระทำชำราวเด็กนักเรียนหญิงแล้วเมื่อวานนี้
และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
และขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวเลย
ตำรวจนำตัวไปขอสารฝากขัง
ก็มีการยื่นขอประกันตัวทันทีนะครับ

กรณีที่นายณฐาพบบุญทองโทอายุห้าสิบเอ็ดปี
ภูมิในการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีอำเภอบัวใหญ่

มีพฤติกรรมชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงมสองอายุ สิบสี่ ปี
และถูกดำเนินการเอาผิดทั้งทางวินัยร้ายแรง

โดยผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงมสองวัยสิบสี่ปี

ให้ดำเนินคดีกับนายณฐาพบ
และดำเนินคดีกับเด็กนักเรียนชายชั้นมสาม
ในฐานที่เป็นแฟนเก่ากับลูกสาวตัวเองในข้อหาเดียวกันเลย
ทั้งเด็กม๓กับพอโดนข้อหาเดียวกัน
คือพรากผู้เยาว์และกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ตำรวจนัดนายณฐาพบ
ให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวานี้

วันนี้เองก็จะมีความคืบหน้าเหมือนกันนะครับ
เพราะตำรวจก็นัดเด็กม๓และผู้ปกครอง

โดยมีสหวิชาชีพเข้ามาพูดคุยด้วย
ก่อนนี้ก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ทีนี้ต้องขั้นตอนต่อไปก็คือการสอบปากคำ

ก็เลยเป็นสองวันที่ต้องติดตาม
เมื่อวานนี้นะฮะนายณฐาพบพร้อมด้วยทนายความ
เดินทางมามอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่
โดยนายณฐาพบให้การปฏิเสธทุกข้อหา
และขอไปให้การในชั้นศาลนะครับ

พนักงานสอบสวนได้นำตัวนายณฐาพบ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดบัวใหญ่ฝากขัง
จากคดีนี้มีอัตราโทษสูง
ซึ่งทนายความก็ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด
จำนวน สองแสน บาทประกันตัวในชั้นศาลออกไปแล้วนะครับ
ด้านของคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงยืนยันครับว่า
สรุปผลการสอบสวนได้ภายในหกสิบวัน
ตามที่นายการุณสกุลประดิษฐ์ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
เร่งรัดให้คณะกรรมการดำเนินการสอบสวนให้ทราบผลโดยเร็วที่สุดนะครับ
โดยคณะกรรมการได้ลงพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
เพื่อสอบพยานแวดล้อมและรวบรวมพยานหลักฐาน
โรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีแล้ว
และที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหก
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหานายณฐาพบ
และเปิดโอกาสให้เข้าให้ปากคำ
อันนี้คือสอบทางวินัยนะ
และแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน
จนถึงขณะนี้นายณฐาภพยังไม่เข้าพบคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแต่อย่างใดนะครับ
อ้าวแต่ก่อนหน้านี้บอกว่าไปทำงานแล้ว
อืมแต่ยังไม่เข้าพบคณะกรรมการ
เออนะฮะเข้ารับทราบข้อเก่าหากับตำรวจแล้ว
ตอนนี้รอขั้นตอนการตรวจสอบจากคณะกรรมการ
ในขณะเดียวกันสำนักงานคุรุษภาก็ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
เพื่อรวบรวมข้อมูลหลักฐานการกระทำผิดต่าง
ประกอบการพิจารณาเสนอถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
และใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารด้วยแล้วนะครับ
ข่าวเคยใหญ่ข่าวเคยใหญ่ประเด็นดังที่ยังต้องติดตาม
เพราะว่าถูกข่าวเจ้าสัวเปรมชัยเบียดซะเหลือนิดเดียวเอง
แต่ว่าก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
เป็นเรื่องของการดำเนินคดีแล้วก็เรื่องของการสอบวินัย คุณผู้ชมก็รอชม ข่าวเจ้าสัวเปรมชัยอยู่นะ บอกว่าเนี่ยข่าวเจ้าสัวเปรมชัยข่าวบิ๊กอิตาเลียนไทยอย่าให้หายไปจากหน้าจอนะ อย่าให้หายไปจากหน้าสื่อนะรอติดตามเดี๋ยวอีกสักครู่